คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุด่วนที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่ามีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่ง

ตอนนี้นะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มาเกาะติดสถานการณ์ของเหตุการณ์จี้ตัวประกันนะคะที่ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด แยก หก ค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะถ้าดูจากภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้สดเลยนะคะ
สามารถที่จะนำอาวุธออกมาจากชายที่จับตัวประกันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งปฏิบัติการของตำรวจเนี่ยค่ะได้ปฏิบัติการก่อนหน้าที่ข่าวของเราจะเข้านะคะ
จะรายงานเหตุการณ์ประมาณสัก สองสามนาทีเองค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ
ซึ่งจากที่ดิฉันได้สอบถามกับทางชาวบ้านนะคะแล้วก็คนที่สนิทนะคะ
ก็บอกว่า ชายที่ คลุมคลั่งนะคะจับตัวประกันเนี่ยก็คืออายุประมาณสักสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองปีนะคะ
แล้วก็จับลูกสาวเนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะน้องได้ออกมาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้อุ้มน้องขึ้นรถตู้อย่างปลอด
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ
เหตุการณ์วันนี้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจได้อย่างประสบความสำเร็จค่ะ
ทุกคนปลอดภัยนะคะไม่มีเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น

ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนตีห้านะคะ
เท่าที่ได้มีการสอบถามจากชาวบ้านนะคะบอกว่า ผู้เป็นพ่อเนี่ยค่ะก็ได้มาที่บ้านหลังนี้นะคะ
ซึ่งเป็นห้องเช่าอะค่ะเป็นตึกแถวข้างล่างชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเปิดเป็นมินิมาตรนะคะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการมีปากเสียงกันกับทางตัวของแม่ของเด็กค่ะ
จากนั้นก็ได้มีการอุ้มลูกนะคะอุ้มน้องอายุเก้าขวบเข้าไปในบ้าน
พร้อมกับมีอาวุธมีดสมุไรนะคะถือเข้าไปด้วยค่ะแล้วก็มีการเกลี้ยกล่อมกันนานเลยนะคะ
จนถึงตอนช่วงค่ำค่ะตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งแล้วก็เข้ามาดูสถานการณ์นะคะ
แล้วก็มีการเกลี้ยกล่อมให้กับทางคนรู้จักนะคะแล้วก็ญาตินะคะ
เกลี้ยกล่อมจนตอนนี้เวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที
ปฏิบัติการของตำรวจในการเกลี้ยกล่อมแล้วก็ช่วยตัวประกัน
ก็คือน้องอายุเก้าขวบก็สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจสำเร็จค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ

เนื่องจากว่ามีรถพยาบาลมาจอด
ประจำอยู่ที่บ้านเกิดเหตุอยู่ค่ะ
แล้วก็อุ้มขึ้นไปบนรถพยาบาลเรียบร้อยแล้ว

เพื่อที่จะตรวจสอบร่างกายอีกนะคะ
ว่ามีบาดแผลหรือมีอะไรหรือเปล่าแต่หลายคนชาวบ้านก็บอกว่า
ตัวผู้เป็นพ่อเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะรักลูกสาวเลยนะคะ
จะไม่ มีการทำร้ายหรือว่าทุบตีลูกเลยปกติเนี่ยตอนเช้าก็จะมารับลูกทุกเช้าเลย
มาหาทุกเช้านะคะแต่ว่าเหตุเกิดที่เหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย
น่าจะมีเป็นเรื่องของการมีปากเสียงกันกับคนในครอบครัวค่ะ
คุณภาคภูมิเขมสอนค่ะอาจจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดเลย
ต้อง จับลูกนะคะ ไว้เป็นตัวประกันในบ้าน
เพื่อที่จะอาจจะมีการต่อรองอะไรบางอย่างนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าวันนี้ไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ
อืมโชคดีที่น้องปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็คือรอเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะในส่วนของคนที่เป็นพ่อ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็รอที่จะเคลียร์พื้นที่
แล้วก็ตอนนี้ภรรยาได้เข้าไปที่บ้านแล้วค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ตอนนี้เท่าที่เราเห็นด้วยตาของดิฉัน
ที่อยู่ในระยะที่ไม่ไกลจาก ตรงจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ตัวภรรยาเนี่ยค่ะก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วนะคะแต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยังไม่สามารถที่จะมองในระยะนี้ได้นะคะเนื่องจากว่าก็มีรถบังอยู่ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็แจ้งสื่อนะคะว่าในช่วงของการปฏิบัติภารกิจเนี่ย
ก็อยากให้สื่อถอยขยับออกมาเนื่องจากว่ามันก็เป็นเหตุที่ค่อนข้างที่จะอันตราย
แล้วก็ขอความร่วมมือสื่อไม่ให้มีการเผยแพร่ภาพหรือว่าไลฟ์สด
ในช่วงที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะงั้นไม่เป็นไรขอบคุณคุณสิริวัลค่ะ
เบื้องต้นตัวประกันที่เป็นเด็กเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรื่องของการจับกลุ่มตัวคนร้ายผู้ก่อเหตุเนี่ย

คือยังไม่แน่ใจว่ายังอยู่ในบ้าน
หรือว่าเจ้าหน้าที่คุมไปได้แล้วหรือไม่อย่างไรนะฮะ